พาไปใกล้กรุงเทพบางแสนชนบุรีกะว่าจะไปเล่นน้ำคลายร้อนกันแบบชิล
แต่พอไปถึงปุ๊บ เหม็นคลุ้งเลยค่ะน้ำก็ขุ่นปลาตายเกลื่อนแบบนี้ ทำไมคะ
ใครลงก็ลงไม่ลงแล้วกัน ก่อนหน้านี้มีภาพบางแสนน้ำใสนะ ใช่ อุ้ยนี่เยอะมากเลยนะ
แต่เนี่ยเมื่อวานเนี้ยคุณผู้ชมขานัก ท่องเที่ยวแบบโอ้ยบ่นกันอุบเลยแบบโอ้โหอย่างเซ็งอะ อุ๊ยนี่เยอะจริง
อุตส่าห์ขับรถมาจากปราจีนบุรีคุณผู้ชมเนี่ยแหละค่ะไปเจอหาดบางแสนกับ
ว่าเที่ยวทะเลใกล้ใกล้หน่อยนะคะ ทีมข่าวลงพื้นที่ไปสำรวจ
คุณดูปลาตายเกลื่อนเลยแล้วพอมันตายเกลื่อนแบบนี้
แน่นอนว่ากลิ่นเหม็นคลุ้งมาเลยน้ำทะเลก็เป็นสีขุ่นด้วยค่ะ
บรรดานักท่องเที่ยวที่แวะไปพักผ่อนช่วงสุดสัปดาห์
ไม่มีใครอยากจะลงเล่นน้ำมาเนี่ยคุณพ่อคุณแม่ก็แบบเรียกลูก
ขึ้นมาก่อนขึ้นมาก่อนนะฮะอย่างนักท่องเที่ยวท่านหนึ่งค่ะ
คุณวราพรเหล็กวงเดินทางมาจากปราจีน
เล่าให้ฟังว่าครอบครัวเนี่ยตั้งใจว่าจะมาเล่นทะเลนะคะ
มาเที่ยวพักผ่อนกลับมาเจอเหตุการณ์แบบนี้
เธอเองไม่กล้าลงเล่นน้ำนะคะเช่นเดียวกันกับนายเสริม
เขาโคกรวดค่ะเป็นนักท่องเที่ยวอีกท่านหนึ่ง
เดินทางมาจากกรุงเทพเหมือนกันบอกว่ามาเที่ยวบางแสนเนี่ย
เห็นก่อนหน้านี้มีหาดสวยแล้วใช่ไหมบางแสน
ก่อนหน้านี้เขาก็ชื่นชมว่าสวยจริงแต่มารอบนี้ทำไมอะ
แล้วสิบครั้งที่เขามาเนี่ยมันภาพนั้นมันหายไปแล้วนะ
มาคราวนี้โอ้โหเหม็นจริงไม่กล้าให้ลูกให้หลานลงเล่นน้ำค่ะ
เพราะว่าน้ำทะเลเหม็นมากแล้วก็กลัวในส่วนของเชื้อโรคด้วยนะ
ต้องพาเด็กเด็กกลับบ้านค่ะแล้วก็อยากจะวอนเจ้าหน้าที่เร่งเข้ามาตรวจสอบหน่อย
ว่ามันเกิดอะไรขึ้นกับบางแสนนะคะ
เพราะว่าหากปล่อยไว้อาจจะทำให้นักท่องเที่ยวไม่กล้าเข้ามาเที่ยวอีกค่ะ
ทางด้านนายโสพลขาวสะอาดค่ะชาวประมงในพื้นที่บอกว่า
ปลาที่ตายเกลื่อนในพื้นที่แบบนี้เป็นปลาหางโกย
มันหลุดมาจากอวนเรือประมงค่ะแล้วก็ถูกคลื่นซัดเข้าฝั่ง
ซึ่งปลาชนิดนี้เนี่ยลักษณะมันจะคล้ายกับปลาทู
แต่ว่ามีกล้างเยอะคนไม่นิยมกินมีราคาถูกค่ะ
ก็เขาใช้เป็นอาหารสัตว์เอาไปเลี้ยงเป็ดอะไรแบบนี้ค่ะ
พอมันเกยมาแบบนี้โอ้โหแน่นอนว่าตอนนี้
เจ้าหน้าที่บางแสนช่วยเหลือกันแล้วนะ
ลงพื้นที่กันด่วนแล้วก็ชาวบ้านร้านค้าต่าง

แต่ฝากตรวจสอบนะมันหลุดมาหรือว่าตั้งใจ ใช่

อาจจะต้องไปตรวจสอบเพราะเมื่อกี้นี่คือชาวประมงหนึ่ง
ชาวประมงเขาบอกใช่ไหมมันหลุดออกมาจากอวนจากอวน
ความที่เขาบอกว่าไอ้ตะข่ายอวนมันรูเนี่ยช่องมันใหญ่

เพราะว่านักท่องเที่ยวเนี่ยเขาตกใจ